คุณผู้ชมปัญหาเรื่องของน้ำท่วมเพิ่งจะผ่านพ้นไป
แต่ว่าชาวบ้านเขาก็ยังคงเดือดร้อนแล้วก็รอความช่วยเหลืออยู่
ก็จะมีหนึ่งบุคคลที่ช่วยอย่างสม่ำเสมอคือคุณบิน
ได้เงินบริจาคจากประชาชนทั้งประเทศไปสี่ร้อยกว่าล้าน
ก็ไปให้ชาวอุบลชาวยะโสธรคนละห้าพันบาท
ทีนี้มันมีปัญหาคือมีชาวบ้านเขาได้เงินจากคุณวินเสร็จปุ๊บ
มีกลุ่มคนกลุ่มหนึ่งไปที่บ้านเขา

ขอเอาเงินไปจ่ายค่าที่พักกับคุณบินหน่อย
ยายก็บอกว่าอ้าวยายได้มาห้าพันขอหักพันหนึ่งยายก็เหลือสี่พัน
อ้างว่าเนี่ยคุณบินต้องไปจ่ายค่าที่พัก
ยายก็งงเอ๊ะมันมีแบบนี้ด้วยหรือ
เพราะว่าเงินบริจาคก็เยอะไม่น่าจะมาเอาจากชาวบ้านอีกคนละพันเนอะ
มันก็ไม่เกี่ยวไม่น่าจะเกี่ยวข้องเอาไปดูกันหน่อย
ชาวบ้านก็ออกมาบอกว่าอยากจะให้ตามคนที่ไปขอเงินชาวบ้าน
ไป ลงโทษแล้วกันหรือยังไงต้องดำเนินคดีไหมหรือยังไง
เพราะว่าก็ถือว่าเป็นมิจฉาชีพนะฮะ
นี่เขาโพสต์เอาไว้เงินน้ำท่วมได้ห้าพันแต่กลับได้

นี่แต่ว่าเขาโพสต์แบบนี้นะฮะกลับได้หนึ่งพันอีกสี่พันเสียไป
ใส่นออะไรแบบนี้นะฮะนะครับ
ทีมข่าวลงพื้นที่ไปที่ตำบลน้ำคำใหญ่นะฮะ
อำเภอเมืองจังหวัดยะโสธรนะครับ
เมื่อวานนี้หลังจากมีชาวบ้านมาร้องผ่านสื่อ
บอกว่ามีกลุ่มบุคคลไปหักหัวคิว
เงินเยียวยาช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมที่คุณบินมอบให้กับชาวบ้านครอบครัวละห้าพัน

เขาบอกบ้านนี้เขาโดนหักไปสี่พันเหรอฮะ

กลุ่มคนกลุ่มนั้นอ้างว่าเป็นค่าดำเนินการและค่าที่พัก

โดยจากการสอบถามชาวบ้านคนหนึ่งเขาบอกว่า
ผู้ใหญ่บ้านไม่ได้มีส่วนรู้ส่วนเห็นนะ
ในการคัดเลือกหรือรับรองบ้านที่ถูกน้ำท่วม

เพราะว่าผู้ใหญ่บ้านเนี่ยก็รู้ดีว่าบ้านไหนเนี่ย
เป็นพื้นที่ที่น้ำท่วมแล้วก็ไม่ได้น้ำท่วม
แต่ส่วนใหญ่น้ำจะท่วมโดยเฉพาะนาข้าวเท่านั้น
ซึ่งชาวบ้านก็ยังบอกด้วยว่ามีคนในพื้นที่อ้างว่าเป็นทีมงานของคุณบินเนี่ย
เป็นผู้รับรองว่าชาวบ้านคนไหนเป็นผู้ประสบภัยตัวจริง
แต่ว่าขณะเดียวกันก็มีชาวบ้านบางส่วนรับเงินจากคุณบินไป
บอกว่าพวกเขาเป็นผู้ประสบภัยได้มาครบ ห้าพัน โดยที่ไม่ถูกหักเลย
หักแค่บางคนบางคนไม่ถูกหักนะครับ
หลังจากที่มีข่าวออกไปว่ามีการหักหัวคิว
ก็มีตัวแทนของกลุ่มคนที่อ้างว่าเป็นทีมงานคุณบินเข้าไปเจรจา
เจรจากับชาวบ้านที่ถูกหักพร้อมทั้งจ่ายเงินคืนให้กับชาวบ้านกลับมาให้ครบเป็นห้าพัน
ตอนนี้บอกว่าพอเป็นข่าวปุ๊บคืนให้แล้วกัน
เออลงโทษแล้วกันเพราะว่าผมถือว่ามิจฉาชีพนะคนกลุ่มแบบนี้
เอาจริงนะเบียดเบียนคนที่เขาเดือดร้อนที่เป็นผู้ประสบภัยแบบนี้

ถูกต้องครับแล้วเอาไปสี่พันเขาเหลือพันเดียวอะ
ใช่สงสารเขานะ